กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ
เมื่อเช้านี้ผมขออนุญาตติดภารกิจนิดหนึ่งไปกับสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
เนื่องในโอกาสวันอสารบูชาถวายทูบเทียนพรรษา
แล้วผมก็ได้ ขอ แบ่ง ขอมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับ
เนื่องใน ช่วงเวลาเป็นมงคลนี้ให้กับทุกคนทุกท่าน นะ
ก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่นะ
เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมทำกรรมดีก็จะไม่รับกรรมดี
ทำกรรมไม่ดีก็คงปรากฏต่อไปนะครับ
ผมเองพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดแต่อาจจะไม่ดีในสายตาของท่าน
ก็ไม่เป็นไร วันนี้ท่านบอกว่าเอ่อชื่อผมมีความหมายโน่นนี่
ก็ไปคิดเอาละกันว่าตู่กับเตี้ยเนี่ยมันความหมายมันมันเหมือนกันไหม
มันคงไม่เหมือนอะนะ แต่ไปดูที่ว่าประโยชน์
อะไรใครทำอะไรมากกว่านะ ผมเห็นก็ท่านไปเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกตลอดเวลา
นะท่านบอกว่าท่านศึกษาประวัติศาสตร์โอเคครับก็ดีครับ
ท่านก็ปรึกษาศึกษาภาษาศูนย์ที่ดีไว้บ้างกันแล้วกัน สิ่งที่ท่านทำในหลายๆอย่าง
วันนี้ทุกคนก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเรื่องของการ เอ่อ เกี่ยวข้องกันเรื่องของการก้าวล่วง
นะสถาบันของชาตินะซึ่งผมรับไม่ได้อยู่แล้วนะ
ก็ผมก็จำเป็นต้องพูดนะครับ ในเรื่องกระจกผมผมไม่ค่อยใช้กระจกอะนะ
ท่านประธานค่ะ ท่านประธานค่ะ ดิฉันประท้วงค่ะ ผมใช้คำ
ดิฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ท่านนายกได้กล่าวถึงดิฉันว่าดิฉันก้าวล่วงสถาบัน ตรงไหน
และมาตราข้อหานี้มันผิดนะคะมันมีโทษร้ายแรง
อยู่ดีดีจะมาปากพ่อยว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง โอเคครับ ขอบคุณฮะ
เชิญนั่งเดี๋ยว ครับ ผมชี้แจงเองฮะ ก็ตอนนี้ อย่ามั่วนะคะ อย่ามั่ว
เที่ยวพูดตีขลุมแบบนี้ล่ะคะ ครับเชิญอภิปราย เชิญนายกรัฐมนตรีต่อครับ
ก็เวลาท่านพูดอะไรมาทั้งหมดผมก็ฟังได้ท่านก็ฟังของท่านบ้าง
คือผมไม่ได้ว่าอะไรที่มันเกินความเป็นจริงเท่าไหร่เพราะว่าไปดูในคดีต่าง
ก็มีอยู่หลายคดีอยู่เหมือนกันก็ไปเตรียมต่อสู้คดีเอาแล้วกันนะ
ท่านประธานค่ะ ครับ ขอใช้ท่านพาดพิงดิฉันอีกแล้วค่ะ ครับ
ถอนนะคะถอนคำพูดทั้งสองอย่าง มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราร้ายแรงนะ
เที่ยวมาป้ายให้ใครใครอย่างนี้ได้ยังไงนี่ก็เอาเด็กไปเข้าคุกไม่ยอมปล่อยไม่ให้ประกัน
ผมไม่ได้ป้ายหรอกครับ ผมไม่ได้ไปยุ่ง กลการ ครับคุณอมรรัตน์อย่ามั่วค่ะ ถอน
อนคำพูดค่ะ ผมไม่ถอนนะครับ ครับ คุณมนัสครับ เมื่อวานก็ทำผิดกาลเทศะไปในสภา
ครับคุณอมรัตน์ครับก็ฟังประธานนะครับ ก็ เราอภิปรายเขาก็หนัก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องถอนนะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีก็อภิปรายต่อ
แล้วก็ผมคิดว่าดีที่สุดก็คือเราระมัดระวังนะครับครับ เชิญครับ ขอบคุณนะฮะขออนุญาตชี้แจง
กองทัพซื้อจ้างวิธีคัดเลือกประกอบการสามราย มีชนะ คัดเลือก ในเสนอวงเงิน
การก่อสร้าง ห้าสิบเก้า ราย ห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ประมาณ
ภายหลังจากทำสัญญาและระหว่างการก่อสร้างทางบริษัทคู่สัญญา
ได้แจ้งความประสงค์ที่จะบริจาคสิ่งปลูกสร้างที่แล้วเสร็จ
อันได้แก่แท่นประดิษฐานและปรับปรุงภูมิทัศน์รวมถึงสาธารณูปโภคตามรูปแบบที่สัญญากำหนด
เป็นไปตามวัตถุประสงค์กองทัพบกโดยไม่ขอรับเงินค่าจ้างที่ระบุไว้ในสัญญานะครับ
แล้วก็ยินยอมในการยกเลิกสัญญาโดยไม่เรียกร้องค่าเสียหายใดทั้งสิ้น
รวมทั้งกรมยุทธโยธาฐานบกก็ได้ส่งคืนงบประมาณดังกล่าว
ที่ยังไม่ได้มีการเบิกจ่ายให้แก่ผู้ประกอบการให้กองทัพบกต่อไปแล้วนะครับ
ผมคงชี้แจงสั้นแล้วกันนะ
ในเรื่องของการตั้งข้อสังเกตว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นไม่ได้เข้ามาตรวจสอบการก่อสร้างในครั้งนั้น
ขอเรียนว่ากองทัพบกได้รับการประสานงานอย่างไม่เป็นทางการจากสตงนะครับ
เพื่อขอรับทราบข้อมูลในการก่อสร้าง แล้วก็ได้ชี้แจงไปว่าเราไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการ
ดำเนินการภายใต้ทุนทรัพย์ของบริษัทและผู้มีจิตศรัทธาที่มาทำการก่อสร้าง
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รับทราบข้อมูลต่างเหล่านี้แล้วนะครับ

นายกให้ความสำคัญกับคดีคลองด่าน
ล้อมโดยกรมควบคุมมลพิษได้ดำเนินการต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
นะครับซึ่งเราได้ยื่นคำร้องไปแล้วนะครับ
กับคำการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล นะ
เพื่อขอวินิจฉัยเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลฎีกาและคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ นะครับ
ซึ่งขณะนี้มีความขัดแย้งกันกับค่าคำพิพากษาสารปกครองสูงสุด
ซึ่งอันนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการพิจารณาอยู่นะครับผมก็ไม่อาจไปก้าวร่วง
ในเรื่องของการอายัดทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับ
ของกิจการร่วมค้า เอ็น วี พี เอส เค จี นะที่รับเงิน
ตามคำพิพากษาไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ที่หนึ่งให้ตกเป็นของแผ่นดินนะครับซึ่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วเป็นบางคดี
และสำนักงานปปงได้ยื่นร้องฟ้องต่อศาลแพ่งดำเนินการอายัดสิทธิเรียกร้องที่กรมควบคุมมลพิษ
ในงวดที่สองที่สาม ศาลแพ่งก็ได้มีคำสั่งอายัดแล้ว
อยู่ในระหว่างรอฟังผลคำสั่งของสารปกครองสูงสุดนะครับรายละเอียดต่างเพิ่มเติม
ถ้ามันเกี่ยวข้องกับกฎหมายอะไรต่างอยากจะรู้อยากจะทราบ
ก็ผมก็ขออนุญาตให้ท่านรองวิศนุ
ต่อไปในเรื่องของ จี ที สองร้อยนะครับ
เมื่อวานก็มีการพูดกันหลายท่านหลายคนเหมือนกัน แล้วก็ในกรณีประเด็นสำคัญก็คือว่าเราไม่ได้
หาว่าเราไม่ได้ติดตามไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ต่างความเป็นไปความมา
พูดมาหลายครั้งแล้วนะหลายรัฐบาลมาแล้วด้วยแล้วก็หลายตั้งแต่ผมเป็น
ขั้นตอนของกฎหมายมีการดำเนินคดีกับเอกชนที่เป็นคู่สัญญา
รวมสิบสามคดีปัจจุบันคดีถึงที่สุดแล้วจำนวนห้าคดี
อยู่ระหว่างการพินาของสารรวมจำนวนหกคดี
อยู่ในชั้นพิพากษาอายการอีกสองคดี
ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายรวมประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท
เศษซึ่งผู้ถูกฟ้องบางส่วนได้ชำระได้ชำระค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ยแล้วจำนวน สิบเจ็ด ล้าน
ฝ่ายกฎหมายของท่านกำลังติดตามอยู่คดีที่ค้างอยู่
และในเรื่องของการบังคับคดีเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของท่านการต่อไป
แล้วก็มีการใช้ในสงครามอีรักษ์สงครามต่างมากมาย
นะครับก็เขาก็ใช้มาเหมือนกันนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ

อัตราค่าไฟอะไรที่ว่านะครับก็มีการแตะไปบ้างแล้ว
ผมก็จะชี้แจงในขั้นต้นก่อนแล้วกันนะครับในเรื่องของเอ่อ
เพิ่มอัตราค่าไฟฟ้าในอนาคตต่างเหล่านี้ มันก็มีเหตุผลความเป็นมานะครับ
เนื่องจากว่าครั้งนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วกรฟภนั้นแบกรับหนี้สินมาแล้วมากกว่าหนึ่งแสนล้าน
นะครับผมก็จะอธิบายนิดนึงว่าในระบบการผลิตจัดหาและจำหน่ายนั้น
ไฟฟ้าในประเทศนั้นจะมีความเชื่อมโยงถึงกัน ก็จะแบ่งหน้าที่เป็นสองกลุ่มใหญ่นะครับ
คืออย่าเราไปพูดเฉพาะราคาไฟฟ้าเนี่ยท่านต้องรู้ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะน้ำมันไม่ว่าจะแก๊สไม่ว่าจะไฟฟ้า
การประกอบการก็หลายรูปแบบด้วยกันนะครับแต่ผมสรุปง่ายง่ายว่าก็คล้ายคล้ายกัน
ก็คือว่ามีการแบ่งหน้าที่เป็นสองกลุ่มใหญ่หนึ่งคือกลุ่มผลิตและระบบสายส่ง
อันนี้เป็นกฟผนะครับกลุ่มจำหน่ายได้แก่กฟน.
แล้วก็กฟภนะครับนครหลวงและภูมิภาค
ในส่วนใหญ่แล้วนั้นประชาชนจะเกี่ยวข้องกับสองการไฟฟ้านี้
ไฟฟ้าในระบบทั้งหมดจะอยู่ประมาณมูลค่าของการไฟฟ้าทั้งระบบจะอยู่ประมาณ
แปดถึงเก้าแสนล้านบาทนะครับจากตัวเลขคร่าวๆกลมๆนะครับ
ที่เราจะต้องอธิบายว่าทำไมถึงเป็นภาระหนี้สินแบกภาระเกือบหนึ่งแสนล้านบาท
อันนี้มันเป็นผลจากภาระของกรฟภนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ซึ่งจำเป็นต้องจัดหาไฟฟ้าให้เพียงพอนะครับไม่ดับนะ
เพียงพอในด้านของความมั่นคงด้านพลังงานไปด้วยนะครับ
ปัจจุบันนั้นกฟผมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าเองประมาณร้อยละสี่สิบ
ส่วนที่เหลือนั้นมาจากการจัดซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ลาวและมาเลเซียนะครับ
หรือซื้อจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ในประเทศเช่น เอส พี พี ในประเทศที่เรียกว่า เอส พี พี
ซึ่งมีทั้งโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงและโรงไฟฟ้าชีวภาพ
ก็จำเป็นต้องมีภารกิจที่ต้องต้องติดตามสถานการณ์คาดการณ์
เขาเรียกว่าคำคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อย่างเช่นการแก้ปัญหาของรัฐบาลวันนี้ก็ต้องดูหนึ่งเดือน
จะดูแลประชาชนอย่างไรถ้าหนึ่งเดือนมันยังมีปัญหาอยู่
แล้วก็จะต้องทำต่อก็อีกสามเดือนจะทำยังไง

แล้วก็มาอนาคตไปปีหน้าถ้ามันเรียบร้อยมันมีผลสำเร็จ

เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีการประเมิน
แล้วผมเองก็ได้เข้าร่วมการหารือทุกครั้ง
กับส่วนการที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมความไปถึงรับฟังความเห็นจากบรรดาสมาคมหอการค้าอุตสาหกรรม

จริงแล้วผมพบกับทุกสมาคมนะครับที่ท่านอาจจะหาว่า
ผมชี้โน่นผมชี้ไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าผมข้อมูลผมต้องชัดเจนนะครับในการที่จะตัดสินใจร่วมกัน

นะครับ ในส่วนของ เอ่ออันนี้ที่ผมอธิบายตรงนี้ก็
เราจำเป็นต้องมีการคำนวณจุดพีคสูงสุด
ของในการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับให้เหมาะสมแต่ละช่วงเวลา

เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมไฟฟ้าสำรองไว้ให้เพียงพอ
นะครับไม่เกิดเหตุไฟดับและไฟกระชาก
ซึ่งกรฟภก็ได้นำเหตุผลดังกล่าวนั้นมากำหนดราคาค่าไฟฟ้า
ที่ควรจะเป็นเพื่อจะขายแก่กรฟนและกรฟภนะครับ
ผลรูปแบบของการผลิตไฟฟ้าที่แตกต่างกัน
จะส่งผลให้กระทบกับต้นทุนไฟฟ้าที่แตกต่างกันออกไป

คล้ายกันเพราะมีน้ำมันอยู่หลายประเภทเหมือนกัน
เดี๋ยวในเรื่องเหล่านี้ผมก็จะขออนุญาตให้ท่านรองสุวรรณพงศ์

ในเรื่องราคาค่าไฟฟ้าที่จัดเก็บกับประชาชนมีสองส่วน
ส่วนแรกคือราคาคงที่ปัจจุบันนั้นเก็บอยู่ประมาณสี่บาทโดยประมาณนะครับ
ซึ่งกรฟภใช้เป็นตัวปรับราคาค่าไฟฟ้าเกิดจากปัจจัยอื่น
โดยคิดต่อจำนวนหน่วยที่มีการใช้การจริงนะครับ
คือละเอียดยิบทุกอันนะบางทีเป็นตัวเลขก็มาทำได้นะครับ
ไม่ใช่คิดง่ายคงทำไม่ได้
ถ้ายกตัวอย่างนะครับก็เช่นอัตราแรกเปลี่ยนราคาต้นทุนเชื้อเพลิง
โดยมีการคำนวณล่วงหน้าเพื่อใช้เป็นระยะเวลาประมาณสี่เดือน
ปัจจุบันมีการจัดเก็บในอัตรา ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
อันนี้ก็เป็นผลมาจากราคาฐานหินที่เพิ่มสูงขึ้นถึง สองร้อยสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อตัน
ราคาน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสามสาม บาทต่อลิตร
น้ำมันเนี่ยถ้าเราดูราคาน้ำมันในตลาดโลก
แต่อย่าลืมว่ามันต้องมีค่าขนส่งค่าแปรรูปค่าอะไรเยอะแยะนะครับ
ซึ่งบวกไปในต้นทุนมันทำให้ราคาจำหน่าย
มันก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับตามสถานการณ์ของต้นทุน

ทุกอย่างมันขึ้นหมดในเวลานี้ท่านก็ทราบดีนะครับ
ในส่วนปัญหาสำคัญที่กฟผ.จะต้องแบกรับภาระ
เกิดจากราคาต้นทุนสูงขึ้น
ในเรื่องของก๊าซธรรมชาติมีการใช้ก๊าซธรรมชาติแบบเหลวในการผลิตไฟฟ้า
ที่ทำให้เกิดภาระในการแบกรับภาระหนี้สินของกรฟภในปัจจุบัน
เป็นผลมาจากส่วนใหญ่มีการนำก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาร์เข้ามา
แก๊สที่เมียนมาร์เนี่ยเราใช้ปริมาณมากพอสมควรนะครับ
เป็นหลัก ประกอบกับการผลิตที่เกิดจากแหล่งเอราวัณในอ่าวไทยที่ลดลงไปเยอะมาก
ท่านต้องดูประเด็นตรงนี้เรามีกี่แห่งนะครับเรามีน้ำมันต้นทุนสักเท่าไหร่
ใช้มาแล้วกี่ปีแล้วมันเหลือสักเท่าไหร่
เราพึ่งตัวเองได้ทั้งหมดได้หรือไม่
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันมีความสัมพันธ์กันทั้งหมดกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เรื่องการค้าการลงทุนต่างประเทศสถานการณ์ สงครามด้วยอะไรด้วย
สงครามการค้าอะไรผมไม่ไม่บังอาจไปโทษเขาว่าทั้งหมดหรอกครับ
เราก็ต้องบริหารให้ได้ หน้าที่ของผมคือการบริหารงานให้ได้
แล้วก็โดยรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ให้ทุกอย่างขอให้อยู่ในกรอบของความถูกต้อง
ในเรื่องกฎระเบียบต่างทุกประการนะครับ
ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงปัญญา สัญญาสัมปทานไทยก็ได้ใช้แนวทางแก้ปัญหา
โดยได้มีการทำสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติจากประเทศในตะวันออกกลาง เช่นกาตาร์โอมาน
ซึ่งมีต้นทุนสูงขึ้นมากเพราะจะต้องอาศัยกรรมวิธีพิเศษ
กรรมวิธีพิเศษนะครับในการควบแน่นให้เป็นของเหลว
เพื่อจะขนส่งและทำให้กลับเป็นสภาพเดิมเป็นก๊าซนะครับเวลาใช้งาน

วันนี้ก็ต้องมีเรือหาเรือจ้างเรือมาขนลักษณะนี้นะครับลอยน้ำนะครับ
แล้วก็ทำให้เป็นของเหลวก่อนเพื่อจะขนมาแล้วก็แปรรูปใหม่อีกครั้ง
มันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับหลายคนก็แก๊สน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
คือพูดน่ะง่ายเพราะว่าเราใช้ทุกวัน แต่ต้องไปดูกระบวนการเขา
แล้วก็ดูวิธีการบริหารต่างให้มันให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นที่ถูกต้องนะครับ
ด้วยหลักการและเหตุผลเพราะมันมีทั้ง คณะกรรมการระดับนโยบาย
แล้วก็มีกรทพด้วยในผู้จะบริหารข้างล่างตัวเลขยิบยับไปทั้งหมดนะครับ
ก่อนหน้านั้นต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นแต่กฟผก็ไม่ได้มีการปรับค่า เอฟ ที ในช่วงของปีก่อนหน้า
ขาดไปประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท ปีนี้อีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท รวมแล้วประมาณ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาท
ถึงแม้ว่าเราจะมีการปรับ เอฟ ที มาในช่วงพฤษภาคม หกห้า ก็ตามนะครับ
อันนี้ก็ ก็จะต้องมาดูอีกทีที่ว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะครับด้วยเห็น มองจากต้นทาง
มันต้องมีต้นทางกลางทางนะครับแล้วก็ปลายทางก็คือผู้ใช้งาน
นะครับว่าเราจะทำไงกันต่อไปนี่คือปัญหาเดียวที่ผมยกให้ฟังเนี่ย
มันไม่ได้ง่ายอย่างหลายคนพูดมากนักหลายคนออกมาพูดก็พูดข้อมูลไม่ครบเท่าไหร่
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าปัญหาเราจะทำยังไงให้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สามารถที่จะประกอบการต่อไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นเช่นกันไปถึงการเรื่องอื่นด้วย
เรื่องการค้าการลงทุนเมื่อเช้าผมก็ฟังในระหว่างเดินทางระหว่างในรถ
ผมก็เห็นพูดถึงเรื่องเรื่องข้าวเรื่องราคาสินค้าราคาพืชพันธุ์เกษตรเกษตรกรรมอะไรต่างๆเกษตรแปลงใหญ่
คือท่านท่านท่านไม่ดูละเอียดทั้งหมดนะครับผมคิดว่าผมก็พยายามดูอย่างเต็มที่ให้เกิดความเป็นธรรม
ผมห่วงเกษตรกรผู้มีรายน้อยผมต้องการให้เข้ามารวมกลุ่มกัน
ผมต้องการให้มีการที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือร่วมกันวันนี้ก็ไม่ได้ต้องซื้อทั้งหมด
ก็ให้มีการเช่าได้อะไรได้รัฐบาลจะไปดูแลตรงนี้สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แล้วผมไม่ได้ไปพูดถึงในส่วนของเอื้อประโยชน์รายใหญ่รายใหญ่อะไรที่ท่านว่า
เขามีที่ดินของเขาเขาก็ทำของเขาไปแต่ผมต้องการเอาคนไทยอีกคนที่ทำเกษตรกรที่มีรายได้มีเนื้อที่น้อยกว่าห้าไร่น้อยกว่าสิบไร่
ซึ่งมีเป็นจำนวนมาก ถ้าเขาทำย่อยขนาดนี้มันก็รายได้มันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว ท่านก็ต้องทราบดีแหละ
ถ้าเขารวมเข้ามาได้เขารวมกลุ่มกันนะแบ่งผัดแบ่งปันดูแลซึ่งกันและการถ่ายทอดวิธีการปลูกไปด้วยกันปรับพื้นที่ตรงโน้นมาเปลี่ยนปลูกตรงนี้
ปริมาณการผลิตข้าวเรามีจำนวนสูงมากแต่สิ่งที่ท่านบอกว่าเราส่งขายได้น้อย
เพราะต้นทุนการผลิตเราสูงซึ่งก็ไม่เคยมีใครคิดจะแก้มาก่อน
วันนี้กำลังจะแก้ตรงนี้ว่าทำยังไงมันจะลดลงได้มากที่สุด
ก็ต้องไปดูในเรื่องของต้นทางการผลิต
ในเรื่องของการตลาดนั้นผมคิดว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็รับนโยบายรัฐบาลไป
ว่าก็ไปหาตลาดให้มากยิ่งขึ้น
วันนี้ก็นอกจากการส่งข้าวทาง สมาคมส่งออกแล้ว
ผมก็ได้สั่งการไปหาวิธีการที่ว่าจะทำยังไงให้เกษตรแปลงใหญ่เหล่านี้
เพื่อราคาจะได้แข่งขันเขาได้นะครับวันนี้สิ่งที่เราของดีมีทั้งหมด
ประเทศไทยเนี่ยแต่ปัญหาก็คือหนึ่งอาจจะมากมาก
มากจนทำให้ราคาเนี่ยมันแข่งขันเขาไม่ได้ นะ
ราคาแพงเพราะต้นทุนมันแพงไงเพราะฉะนั้นท่านผลิตข้าวมาเท่านี้
เวลาไปขายแข่งกับต่างประเทศมันก็คือปัญหานั่นแหละ
ปัญหาเขาดำราคาลงได้มากกว่าเรานะครับ
เราก็ขายขาดทุนมากมากมันก็ไม่ไหวนะ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้หลายอย่างมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านพูดนะครับ
ผมพยายามทำอย่างเต็มที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ก็มีความก้าวหน้าตามระดับแต่ไม่อาจว่าจะพูดว่ามันสำเร็จแล้ว
แล้วมันคงไม่ใช่อะทุกอย่างการแก้ปัญหาความยากจน
เพื่อจะแก้ปัญหาให้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะพูดว่าทุกอย่างที่ผมทำมันเสียหายทั้งหมด
ก็ก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ
ผมไม่อยากจะพูดอะไรที่มันเสียหายไปกว่านี้
การพูดจาในสภานั้นผมคิดว่าควรจะเป็นวาระในการสร้างสรรค์
บ้างนะไม่มากก็น้อยนะครับ
แต่ผมคงไม่หวังว่าท่านจะประชมอะไรผมอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมทำดีที่สุดเก่งที่สุดเยี่ยมที่สุดไม่ใช่
ผมฟังท่านแต่ไหนที่ฟังได้ผมก็ฟังอันไหนที่ฟังไม่ได้ผมก็ไม่ฟัง

โจมตีให้ร้ายต่างผมก็เฉยกับท่าน
ผมไม่เคยไปอะไรรังแก่กับท่านเลยนะครับ
และผมไม่เคยไปก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น
นะ ในเรื่อง
ก็วันนี้ก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะครับที่ผมได้ได้รับทราบรับฟังด้วยตัวเอง
เมื่อวานผมก็นั่งทั้งวันนะครับแล้วก็ได้มีการจดมีการเตรียมการต่างเพื่อจะชี้แจง
แต่ถ้าพูดคุมไปหลายเรื่องด้วยกันนะบางครั้งมันชี้แจงได้ไม่ครบหมดหรอกครับ
เพราะเพราะว่าการทำกับการการทำการแก้ไขปัญหามันไม่ง่ายอย่างที่เป็นการพูด
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามกันต่อไปแล้วกัน
วันนี้สถานการณ์โลกท่านกุณาไปดูด้วยแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ประเทศเราเป็นประเทศที่รับผลกระทบประเทศเดียวหรือไม่
แล้วเราแก้ปัญหาประเทศเราได้มากน้อยเพียงใด
ซึ่งผมมีตัวเลขมีวิธีการทำของหลายประเทศในโลกใบนี้
เมื่อเทียบกับของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าผมทำได้มากกว่า
ในการที่ดูแลประชาชนแต่แน่นอนครับรายได้มันต้องลด

รัฐบาลก็มีมาตรการเฉพาะกลุ่มเฉพาะอะไรออกไป
ไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลเรื่องรายได้น้อย
ดูแลเรื่องน้ำมันดูแลในเรื่องที่จะไปกับกลุ่มเปราะบาง

อาจจะมองว่าเรากู้เงินมามากเกินไปหรือไม่
นะเราก็มีอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างในตัวเลขที่มันขึ้นมาแล้วนี่มีการวางแผนล่วงหน้าไปแล้วมันจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตามวันนี้ก็หก
ก็มันก็จำเป็นหลายประเทศก็ขึ้นไปเจ็ดสิบแปดสิบแล้วประเทศเรามันจะลดลงได้ยังไง
ถ้าเรามีสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับท่านก็เห็นว่าหลายประเทศก็เจอปัญหา
ผู้นำหลายประเทศก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอยู่ในฐานะ รัฐล้มเหลวอะไรในเวลานี้
ทุกคนก็ยังเชื่อมั่นทุกคนก็ยังเชื่อใจทุกคนก็ยังพุ่งเป้า
ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนในเรื่องการลงทุน ในวาระนี้ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง
ในเรื่องของว่าสถานการณ์ต่างประเทศกับเรามองเราอย่างไรนะครับ
ซึ่งมันแตกต่างกับคนไทยกันเองที่มองไทยกันเองเนี่ยมันต่างกันมากนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญการจะพูดอะไรก็ตามที่มีผลกระทบกับ
การต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ขอให้ระวังอย่างยิ่งยวดเพราะมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
คงไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองอะไรทั้งสิ้น
เพราะเป็นเรื่องของประชาชนต่อประชาชนนะครับ
รายได้ มูลค่าในการค้าขายชายแดน จำนวนมหาศาล นะ
ที่ตอนนี้มันสูงขึ้นทำให้ประเทศไทยนี่สามารถที่จะอยู่ได้ในเวลานี้
ถ้ามีปัญหาที่ใดก็ตามปัญหาตามมาก็คือในเรื่องของเอ่อ
ความปลอดภัยของประเทศของเราโดยไม่ยิ่งประชาชนตามแนวชายแดน
การค้าขายชายแดนเพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์หลายแสนล้านบาท
เดี๋ยวเรื่องนี้ท่านรองนายมตรีกระทรวงรัฐมนตรีว่า
ตรงนี้คงชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งสั้นย่อ
ให้เห็นว่ามันมีอะไรดีอะไรที่มันไม่ดีอะไรไม่ดี
ยังไม่ดีเราจะแก้ไขอย่างไรแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ดีทุกเรื่อง
ไม่ใช่ว่าเร็วที่สุด ไม่ใช่แย่ที่สุด ผมว่าเดี๋ยวจะสร้างความเข้าใจผิดนะครับ
ท่านมีความมุ่งหวังอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
วันเวลานี้ท่านควรจะเอา รวมพลังคนไทยทั้งชาติ
เพื่อในการที่จะช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองนะครับมากกว่าที่จะมัวทะเลาะเบาะแว้ง
พูดกันไปพูดกันมาท่านพูดแรงผมก็อดไม่ได้เหมือนกัน
ในฐานะเราเป็นมนุษย์ด้วยกันแต่ผมก็ให้เกียรติท่านอยู่แล้ว
เห็นว่าผมก็เรียกท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจเสมอ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านจะมีเกียรติอะไรกันยังไงหรือไม่
เวลาท่านพูดโจมตีผมเนี่ย ถึงจะรับไม่ค่อยได้
ผมก็ต้องรับท่านเพราะผมเป็นนายมตรี
เพราะฉะนั้นหลายท่านก็พูดนี่โน่นเนินผมถามว่ามีสักกี่คนในห้องนี้
ที่เคยเป็นนายกมตรีมาก่อน ผมถามก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นผมย่อมมีประสบการณ์มากกว่าท่าน
แต่เรื่องการจะพูดแข่งกับท่านพูดมา ส่อเสียดให้ร้าย
ผมสู้ท่านไม่ได้หรอกครับผมยอมท่าน

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมสมคิดเชื้อคงพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานี
เมื่อสักครู่ ได้ เห็นท่านนายกตอบแล้วผมก็ฟังตลอด
ท่านก็ตอบสุภาพ
ผมก็ถามว่าตอบทุกคำถามหลายคำถามตั้งแต่เมื่อวาน
คำถามผมเมื่อเช้าเนี่ย ง่ายก็ไม่ตอบ

ท่านนายกกลัวอะไรท่านไม่ตอบทำไมถึงแต่งตั้งลูก
คนที่เคยเดินตามท่าน ดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์
ทำไมท่านไม่ตอบใครจะแต่งตั้งไม่สำคัญท่านตอบมาสิครับ
ท่านลืมเหรอครับ ขอบพระคุณครับท่านประธาน

เนื่องจากว่าท่านรองนายก สุพัฒน์พงศ์ท่านจะขอชี้แจงนะครับ
ผมขออย่างนี้นะครับเพื่อให้